สนับสนุนโดยสายการบินไทยสมายเพราะทุกการเดินทางของคุณจะมีแต่รอยยิ้ม
ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร ปวดท้องท้องเสียขับลมแน่นท้อง ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร
กระแสบอกว่า ไม่ได้เป็นแฟนกันเป็นคนที่ เป็นหญิงเป็นอะไรอย่างเงี้ยต่างๆครับไม่เป็นไรครับ มันไม่ได้เกี่ยวกับประเด็นในเรื่องของน้องสองคนที่ถูกเสียชีวิต ไม่ได้ยิงผิดตัว นะครับ กลุ่มคนร้าย ผม เชื่อมั่นว่าถูกต้องเรื่องนี้เนี่ยมันอยู่ที่
ยานหลักฐานสิ่งต่างๆที่ เราสามารถที่จะเก็บรวบรวมมาไว้ในสำนวนได้ครับ เนื่องจากว่าคดีนี้เกิดขึ้นเราก็ใช้เวลาในการทำงานจนกระทั่งถึงเมื่อวานนี้ค่อนข้างน้อยนะครับ แต่ว่าเราก็ละเอียด รอบคอบ ฉะนั้นตรงนี้เนี่ย มันอาจจะ
ทันใจ หลาย ๆ ท่านที่อยากจะจับให้ได้ภายในวันนี้พรุ่งนี้เนี่ยผมผมผมมองว่าอย่างนี้ครับว่าจับได้วันนี้พรุ่งนี้แล้วก็มาหลุดอีกเนี่ยมันไม่ ผมไม่เอาอะครับ แล้วก็คนอย่าง ตำรวจธนบุรีเนี่ยนะครับ เงินจะสักกี่ล้านก็ซื้อพวกผมไม่ได้หรอกครับ ไม่ต้องห่วงที่ว่าเขาจะเป็นคนผู้มีอิทธิพลร่ำรวย ไม่มีใคร
ประมาณ สามสี่ ข่าวที่เป็นข่าวฆาตกรรมแล้วก็เป็นข่าวใหญ่กันทั้งสิ้นเลยนะคะ

แล้วก็ตอนแรกก็ปักใจกันไปที่เรื่องชู้สาวแน่นอน
จนมาวันช่วงหลังค่ะ
พอมีระยะเวลาในการสืบข่าวกันแล้วก็จะเห็นได้ว่า
ถ้าเป็นความสัมพันธ์ระหว่างผู้ตายสองคน
คือเป็นทั้งคนที่โตมาด้วยกันเป็นเพื่อนสนิทกัน

เป็นญาติก็ได้นับเป็นญาติเลยก็ได้เนี่ยนะคะ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยถึงแม้จะยังเป็นเรื่องชู้สาว
แต่ก็อาจจะสามารถตัดประเด็นไปได้ว่า
ผู้ตายสองคนมีความสัมพันธ์กันเพราะว่า
ในงานศพของน้องผู้ชายนะคะ
ทางครอบครัวทางญาติเองก็บอกว่าเขามีใจเป็นผู้หญิง

เราจะขอโทรศัพท์ตามความคืบหน้าทั้งหมด
ว่าตกลงคดีนี้มันเกิดขึ้นจากอะไร

ลั่นไกลใครพาไปลั่นไกลและใครพาไปหนี
ท่านที่นั่งในรายการของเรานะคะอาจารย์เป็นวิทยากรด้านกฎหมาย
อาจารย์เดชากิติวิทยานันต์สวัสดีค่ะอาจารย์

ขอไปที่แม่ของน้องสปายหนึ่งในผู้เสียชีวิตนะคะ
คุณวันเพ็ญนาเมืองรักค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะ

ค่ะคุณแม่ทางรายการทางไทยรัฐ
ขอแสดงความเสียใจอีกครั้งกับครอบครัวและคุณแม่นะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
คุณแม่เดี๋ยวจะถามค่อนข้างละเอียดหน่อยนะคะ

แม่ได้ยิน จ้าแม่ฟังจากทางโทรศัพท์นะคะ ค่ะคุณแม่ คือจนถึงณ ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยตำรวจบอกคุณแม่ชัดเจนหรือยังว่า
คนที่ลั่นไกลสังหารน้องสปายเนี่ยใครเป็นคนยิง
ยังค่ะยังไม่มีใครแจ้งแล้วก็คุณแม่ก็ยังไม่มีเวลาดูข่าว
แล้วก็แม็กซ์กับไลน์
ดูวันนี้คุณจอมขวัญคุณแม่ขอพูดก่อนนะคะ

คุณแม่ขอถามคุณจอมขวัญวันนั้นคุณจอมขวัญมาสัมภาษณ์คุณแม่
คุณแม่ไม่เคยว่าเรียกร้องค่าสินสอดสี่ล้านกับคุณอ้วน

คุณแม่ไม่เคยพูด
เดี๋ยวคุณแม่คือเรื่องนี้เรื่องหนึ่งนะ

มันให้ ไม่ใช่จอมขวัญหรือเปล่าวันนั้น
ใช่ค่ะมันมีคนเอาลงข่าว

เพราะว่าเราเพิ่งคุยกันนะคุณแม่จ๋า
แต่ว่ามีประเด็นที่แม่ไม่สบายใจ
เนี่ยค่ะที่ไม่อยากคุยกับนักข่าวคนไหนทั้งสิ้น
เรื่องอะไรเอาเลยเอาที่แบบสบายใจเราอยากอธิบายอะไรเอาเลยค่ะ
มีนักข่าวคนหนึ่งเอาลง
ว่าคุณแม่ต่อรองค่าสินสอด
กับอ้วนค่าสินสอดลูกสี่ล้านแล้วอ้วนโหลด
เข้าบัญชีแม่หนึ่งล้าน
แม่ไม่เคยพูดแม่เอาคอเป็นประกัน

ลูกสาวตัวเองใครจะเอาลูกสาวตัวเองไปขาย
เงินสี่ล้านซื้อชีวิตลูกแม่ไม่ได้นะ
คือข่าวมันออกมาว่าเหมือนกับทางบ้านของสปาย
ไปต่อลองกับเขาแล้วก็เอาเงินเข้ามาแบบนี้ใช่ไหมแม่
ข่าวลงบอกว่า ข่าวมันมาแบบนี้ใช่ไหม

เขาบอกว่าแม่เป็นคนต่อรองค่าสินสอด
กับอ้วนสี่ล้านแล้วอ้วนจ่ายมาล้านหนึ่ง

แม่ดูในเฟสเพิ่งเผาศพน้องมาเสร็จ

อ่างั้นเอาอย่างนี้คุณแม่
งั้นคุณแม่เล่าเรื่องจริงทางฝั่งคุณแม่เลย

ตกลงว่าสปายกับเสียอ้วนเนี่ย
มีความสัมพันธ์ขณะที่จะตบแต่งกัน
แล้วเสียอ้วนคุยกับผู้ใหญ่คือคุณแม่คือทางบ้านจริงหรือไม่
อ่าเริ่มจากตรงนี้ก่อน ไม่ค่ะ ไม่มีใช่ไหมคะ ไม่มี
ไม่ไม่มีแผนแต่งงานกันใช่ไหมคะ ไม่มีการต่อรองว่าจะมาขอสู่ขวัญ
อ่าไม่เลยค่ะไม่เคยมีค่ะไม่มีแผนแต่งงานด้วยใช่ไหม

แล้วเสียอ้วนพยายามติดต่อมาหาทางบ้านไหมว่าอยากจะขอลูกสาว

ผมรักน้องแม่มากผมรักน้องสปายมาก

แม่ช่วยคุยกับน้องให้ผมหน่อย
ผมมารักลูกสาวแม่มาก
อยากจะแต่งงานกับลูกสาวแม่

ผมรักลูกสาวแม่มากนะครับ

อ่า

ก็เหมือนคุยกับคุณจอมขวัญตอนนี้แหละค่ะ

ก็ไม่มีอะไรทะเลาะกัน

เขาเลิกงานเขาก็จะโทรมาทุกวันทุกวัน

แสดงว่าเขาก็คุ้นเคยกับคุณแม่ใช่ไหมคะ
คุยกันทางโทรศัพท์ไม่เคยเห็นหน้ากัน

ตอนที่เขาเริ่มต้นคุยกับคุณแม่เนี่ยนะคะ
คือตอนนั้นเนี่ยสปายคบกับเสียอ้วนหรือเปล่า
ตอนนั้นสปายทำงานอยู่กับเสียอ้วนอ่าแล้วครบอ่าแล้ว
แล้วคบกันไหมคะคือทำงานกับเสียอ้วนนั่นแหละ
แต่ว่าตอนที่ทำงานกับเสียอ้วนเนี่ยคือคบหาดูใจกันไหมคะ?

เป็นแค่ลูกน้องกับเจ้านาย
แล้วสปายเล่าอะไรให้แม่ฟังบ้างคะ
ว่าตอนที่ทำงานกับเสียอ้วนเนี่ยเสียอ้วนเขาคุยกับน้องยังไง

สปายคุยให้แม่ฟังยังไงบ้างคะ
น้องก็เล่าให้แม่ฟังอยู่นะคะว่า
มีอยู่วันหนึ่งแกก็ไปทำงานกับเสียอ้วนหลายวันแล้ว
นานแล้วได้เป็นสี่เดือนห้าเดือนแล้ว
แม่หนูนั่งอยู่ดีดีพี่อ้วนเดินมา
หนูหนูรู้ไหมว่าหนูว่าพี่รักหนูมากห่วงหนูมาก
แกก็นั่งอึ้งแกไม่พูดอะไร
หลังจากนั้นก็มาทำเลิกทำงานก็ทำงานไปเรื่อย
กระทั่งแกเลิกงานแกไปกินข้าวกับเพื่อนเนี่ย

ค่ะ ใช่ครับมีผู้หญิงแล้วมี
มันไม่ชอบ มันไม่ มันคบแต่กระเทย มันคบผู้หญิง ส่วนมากจะเป็นกระเทย เพราะว่าวันเนี้ย
เดินฝ่าวงเพื่อนไปบีบคอ อืม เสี่ยอ้วนบีบคอสปายเหรอ หลังจาก นั้นใช่ค่ะ ทำ

ก็บีบแล้วก็ยกขึ้นเลยน้องค่ะ

เมาไหมแม่ ไม่รู้อะ ค่ะ น้องก็ไม่ได้บอก
ตอนนั้นทำงานกับเสียอ้วนได้นานยังคะที่โดนบีบคอค่ะ
ก็แกปิดเทอมไปก็ไปสามเดือน
หลังจากก็น่าจะเป็นปีน่าจะเข้าเป็นเข้าปีแล้วค่ะ

ตอนที่เสียอ้วนมาบอกรักลูกสาวแม่เนี่ย
ตอนนั้นสปายทำงานกับเขานานแค่ไหนแล้วคะ
ก็นานอยู่นะคุณจอมขวัญเพราะว่าแม่ก็ไม่แม่
แม่ก็จำไม่ได้เพราะว่าแม่ก็มีงานอยู่บ้านเยอะ
ไม่เป็นไรทีนี้ถามแม่แบบนี้นะคะ

เราจะได้รู้ว่าสาเหตุมาจากอะไรเนอะแม่ค่ะ
คืออย่างแรกเนี่ยคือสปายไปทำงานกับเสียอ้วน
แล้วสักระยะเสียอ้วนก็มาบอกรักน้องถูกไหม

แต่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่แม่ยืนยันว่า
สปายไม่เคยคบหาดูใจกับเสียอ้วน

ไม่ค่ะแกบอก

พี่อ้วนเขาก็บอกหนูว่า
หนูก็บอกพี่เขาว่าหนูยังไม่พร้อม

ไหมหนูบอกแล้วแต่พี่อ้วนบังคับ
แม่นะน้องแม่ถามอ้วนเรื่องหนึ่งว่า
อ้วนอ้วนลวนลามน้องในห้องน้ำใช่ไหม
อ้วนบอกว่าผมล้อเล่นเฉยแม่
ถ้าเวลาเขาทำอย่างนี้น้องจะไม่ไปทำงาน

ให้แม่โทรหาน้อง ให้น้อง ให้น้องรับโทรศัพท์เขาให้คุยกับเขา
ว่าจะไม่ทำอย่างนี้อีกให้น้องกลับไปทำงานกับเขา
น้องก็เลยบอกว่าแม่หนูไม่อยากไป
เพราะว่ามันไม่ปลอดภัยแล้วหนูจะไปทำงานที่อื่น

แล้วแม่ก็เป็นลูกผู้หญิงเหมือนกัน
ก็เลยคิดสงสารลูกว่าเออตามใจหนูจะไปทำไหนก็ไป

เสียอ้วนเนี่ยที่เวลามาทำร้ายสปายเนี่ย
แต่ละครั้งที่สปายเล่าให้แม่ฟังเนี่ยมันมีหลายครั้งไหมคะ
ก็หลายครั้งนะคะครั้งใหญ่ก็คือกำลัง ล่าสุด
แล้วหลายครั้งที่เกิดเหตุว่าทำร้ายสปายเนี่ย

อันนี้แม่ก็

แล้วแม่เคยถามสปายไหมว่า
ทำไมเขากล้าทำร้ายสปายทั้งที่

ไม่ได้คบหากันแบบเป็นคู่รักเป็นแฟนเนี่ย
ทำไมเขากล้าเข้ามาทำร้ายได้ล่ะ

จะให้จะให้จะให้เขาได้คนเดียว

อืมเขาจะหวงหวงอ่าใช่ค่ะห่วง
คุณแม่น้องสปายเนี่ยทำงานอยู่กับเสียอ้วนเนี่ย
ตกลงแล้วทั้งหมดกี่ปีคะ

แม่จำไม่ได้นะคะมีแต่อ้วนบอกแม่แม่
ผมคบผมรู้จักน้องมาสองปีแล้ว

คือเขาว่าจะสองปีเนี่ยค่ะคุณอ้วน
เออคุณเขาบอกอ้วนเขาบอกว่า
แม่ครับผมทำงานอย่างนี้
ผู้หญิงก็เข้ามาในชีวิตผมเยอะ

แต่ไม่มีใครเหมือนน้องปายสักคน

คนนี้มาซื้อบ้านให้ก็เอา
คอนโดให้ก็เอาซื้อรถให้ก็เอา

มีน้องสปายไม่เอาคนเดียว
ว่าพี่จะพาไปซื้อทองไม่ไป
พี่จะซื้อคอนโดให้เอาไหมไม่เอา
พี่ซื้อรถให้เอาไหมไม่เอา
เข้าใจคุณแม่สปายเนี่ย
ลาออกจากงานที่ทำกับเสียอ้วน
มาทำงานที่ใหม่นานแค่ไหนแล้วคะ
ก็ไม่นานนะคะเพราะว่าน้องโทรบอก
น้องก็โทรหาแม่ประจำบอกแม่หนูสมัครงานได้แล้ว
อ่าก็ไปทำได้ประมาณสักสิบห้าวันนะคะอ่า
ก็เลยบอกว่า แม่ ตังก็ดีนะแต่ตังไม่ดีเหมือนที่เก่า
แม่ก็เลยบอกอ่าอดทนเอา แม่ตอนที่สปายย้ายที่ทำงานนะ
ออกจากที่ทำงานเสียอ้วนแล้วได้มาทำงานใหม่เนี่ยนะคะ
ตอนที่สปายออกมาแล้วเสียอ้วนโทรหาแม่เองหรือเปล่า

ลาออกจากเขามาแล้วแล้วมาได้งานที่ใหม่เนี่ย
เสียอ้วนโทรมาหาแม่บ้างไหม

ทั้งที่จริงโทรหาแม่หลังเลิกงานทุกวันเนี่ยนะคะ

ที่ว่าไม่โทรก็คือบอกว่า
น้องบอกว่าพี่อ้วนหนูไม่สามารถเป็นแฟนกับพี่อ้วนได้เป็นแค่น้องกับพี่ชาย
เขาก็เขาก็ไปหา
เขาก็เทียวไปเทียวมาเทียวไปเทียวมา
จนกระทั่งว่าหนูไม่ต้องทำงาน

ที่สามารถให้หนูได้ทุกอย่าง
น้องก็บอกว่าไม่หนูจะหาด้วยตัวเอง
ค่ะตั้งตั้งแต่สปายลาออกมาแล้วเนี่ย
เสียอ้วนไม่เคยโทรหาคุณแม่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แต่เกิดเหตุตั้งแต่เกิดเหตุทำร้ายจนเสียชีวิตเนี่ย
อืมคุณแม่ไม่ค่อยได้ยินค่ะ อ่าตั้งตั้งแต่
ตั้งแต่สปายเสียชีวิตเสียอ้วนโทรเข้าโทรศัพท์คุณแม่ไหมคะ

แล้วคุณแม่พยายามติดต่อหาเสียอ้วนไหมคะ

เพราะว่ามันไม่มีเบอร์
ในโทรศัพท์ไม่มีค่ะมัน
คุณแม่เวลาที่เสียอ้วนโทรมาคุณแม่ไม่ได้เก็บชื่อเขาไว้ในโทรศัพท์คุณแม่เหรอคะ
ไม่ค่ะ อ้าวเหรอ

ไม่ได้เมมชื่อเขาไว้เลยแค่ว่า
แค่จำเบอร์เอา

ซึ่งคุณแม่ไม่ได้โทรไปแล้วเขาไม่ได้โทรมาหลังจากเกิดเหตุยิงถูกไหมคะ

แล้วอันนี้จอมขวัญถามให้คุณแม่พูดประเด็นที่คุณแม่กังวลอีกครั้งหนึ่ง
ก็คือว่าคุณแม่ยืนยันว่าไม่เคยมีแผนการแต่งงาน

เพราะฉะนั้นก็เลยไม่มีการต่อลองเรื่องสินสอด
ไม่มีตัวเลขสี่ล้านไม่มีตัวเลขโอนเข้าบัญชีหนึ่งล้านถูกไหมฮะ
ถ้าไม่เคยมีการต่อรองค่าสินสอดสี่ล้าน
อยากให้คุณจอมขวัญแก้ข่าวให้แม่หน่อยเพราะว่าแม่ไม่เคยคุยกับใครเลย
นี่คนฟังอยู่ทั่วประเทศเลยแล้วแล้วจริงไหม ที่เสียอ้วนโอนเข้ามาให้เองที่บัญชีของคุณแม่น่ะจริงหรือเปล่าคะ
แม่ไม่อยากพูดมากเพราะว่าแม่กลัวมันเสียรูปคดีเพราะว่าตอนนี้ก็ยังจับคนร้ายไม่ได้
ว่าวันนี้เขาจะโอนมาให้แม่กี่ร้อยล้านมันก็ไม่คุ้มค่าแล้วค่ะ

ก่อนก่อนหน้าเกิดเหตุมีไหมอยู่ดีเขาโอนเงินมาให้เราเอง
เราไม่ได้ขอไม่ได้ต่อลองเนี่ยมีไหมคะ?

แม่แม่ก็เป็นคนตรงอยู่แล้ว
แต่แม่ว่าถ้าเป็นจริงแม่ก็บอกจริง
ถ้าไม่จริงแม่ก็บอกไม่จริง

เออตัวเลขเป็นหลักล้านไหมคะ?

เข้าใจคือแม่แม่ไม่ขออันนี้เข้าใจ
แต่ว่าเขาโอนมาให้เองถูกต้องตามข่าวถูกไหมฮะ

จะได้คือไหนเราเล่าแล้วอะ

ก็หลักล้านที่คุณจอมขวัญ

ที่อยู่บนเขาค่ะ
คือข่าวมันมีตัวเลขหนึ่งล้านค่ะคุณแม่

มันก็อยู่ในบัญชีมันก็เข้ามาล้านหนึ่งจริง

ตอนนี้คุณแม่ยังช็อกอยู่นะคะ
จำวันอะไรก็ไม่ได้
วันนี้ยังไม่ได้ดูหน้าลูกสาวตัวเองเลย

ที่ถามคุณแม่เนี่ยเนื่องจากมันมีข่าว
แล้วดูแล้วคุณแม่ก็ไม่สบายใจประเด็นนี้
เพราะฉะนั้นพี่ขวัญสรุปให้คุณแม่ชัดเจนก็คือว่า
ไม่ได้เคยมีแผนแต่งงานไม่ได้เคยมีการต่อลองสินสอด
แต่ยอมรับว่าเสียอ้วนโอนเงินเข้าบัญชีให้แม่จริง
ซึ่งตัวเลขเป็นหลักล้านตามที่เป็นข่าว
แบบนี้ถูกต้องนะคะ อ่าแล้วก็ ตั้งแต่เกิดเหตุมา
อ้วนไม่เคยโทรหาแม่และแม่ก็ไม่เคยติดต่อไปหาเขา
ถูกต้องนะคะ อ่าแล้วก็ที่ผ่านมาชัดเจนว่า ค่ะ
แม้เสียอ้วนจะพยายาม จะพยายาม เหมือนกับจีบอะจีบสปาย
แต่ว่าสปายไม่ได้รับเป็นแฟนไม่เคยคบ
ไม่มีความสัมพันธ์ฉันชู้สาวกัน

แล้วก็คุณแม่ทราบบ้างว่าเขาเคยทำร้ายสปาย

คุณแม่ค่ะเอาเท่านี้ก่อน
เนื่องจากเวลาจำกัดแต่ว่าเราได้ประเด็นพอสมควร
ลักษณะพฤติกรรมของเขายังไงทางรายการ
แล้วก็ไทยรัฐทีวีขอแสดงความเสียใจอีกครั้งนะคะ
อยากให้ทุกสื่อแล้วก็

ช่วยจับคนร้ายให้ได้เร็ว

เราเราเสียเรารักในบ้าน

เดี๋ยวเราจะได้คุยกับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ซึ่งน่าจะมีความคืบหน้าเยอะ
คุณแม่เปิดรายการเราไว้ดูแล้วก็ฟังพร้อมกันนะคะ

นะคะคุณแม่จ้ะ
แม่ขอบคุณนะคะที่เล่าให้ฟัง
ขอบคุณคุณแม่ตอนนี้ก่อนนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมคะขอพักแบบเร็วสักครู่

ให้คุณแม่ได้เล่าเรื่องราวว่ามันเป็นมาอย่างไรนะคะ

คุณผู้ชมคะคุยกับท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ
พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคารค่ะ

ค่ะท่านรองคะตกลงตอนนี้เนี่ยนะคะ
หมายที่ออกทั้งหมดเนี่ยจับกี่คนคะ
หมายตอนนี้ที่ออกที่ขออนุมัติศาลออกหมายจับมีทั้งหมด

หมายที่ออกเนี่ยจับได้แล้วกี่คนคะท่านรอง

และมีอีกหนึ่งรายกำลังมอบตัวที่ภูเก็ต
อันนี้ต่างหากนะครับ

แล้วอีกอีกคนนึงเนี่ยมอบตัวนะคะ
จากหมายสี่หมายเนี่ยจับได้จับได้สองหมายสองหมายสองคนนะครับ

จับไม่ได้แต่อีมีเราสืบทราบข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ
ที่ภูเก็ตก็มีการมามอบตัวอีกหนึ่งก็เป็นทั้งหมด
ที่ที่มีตัวละครทั้งหมดห้าคน
ค่ะท่าน แล้วแล้วนอกเหนือจากห้านี้น่าจะมีอีกไหมคะท่านรอง ก็ก็กรณีถ้าข้อมูลถึงเอ่อถึงแค่ไหนก็ต้อง ต้องขยายผลทั้งนั้นนะครับ

ครับมีมีห้าตัวครับมีห้าผู้กระทำความผิดนะครับ
ท่านค่ะสองคนที่จับได้คือใครบ้างคะ
ก็มีนายสายันคนหนึ่งนะครับ
แล้วก็อีกซึ่งเราเพิ่งจับได้วันนี้ก็คือนายเกียรติศักดิ์หรือบอลนะครับ
ค่ะ สองเอา

คือสายันเนี่ยทำหน้าที่อะไรบ้างคะ
สายันเขาก็เป็นคนที่ให้ข้อมูล
ของผู้ที่เสียชีวิตนะครับว่า

อ่าที่ตำรวจพาไปชี้จุดแล้วนะคะ

อ่าแล้วคนที่ชื่อกิตติศักดิ์ที่จับได้เนี่ย
ทำหน้าที่อะไรในคดีนี้บ้างคะ
ก็ขับรถนะฮะ

เขาขับรถในจังหวะไหนบ้างคะท่าน
คือขับรถพาไปยิงขับรถพาหนี
หรือเขาขับจังหวะไหนบ้างคะ
ส่วนหนึ่งก็คือพาตอนไปที่จุด

เป็นคนขับแล้วก็ในช่วงในช่วงที่หลบหนีก็พาหลบหนีไปนะครับ
ค่ะท่านค่ะตอนนี้เราสามารถบอกได้หรือยังคะว่า
ลงกระสุนทุกนัดที่ลั่นไกลออกไปเนี่ยใครเป็นคนยิงคะ
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการตรวจสอบของกองพิสูจน์หลักฐานอยู่ครับ
ซึ่งอาจจะไม่ใช่ยิงคนเดียวใช่ไหมคะท่าน

นะครับถ้ามีมากกว่าหนึ่งก็คงต้องตรงนั้นนะครับ
เอาเท่าที่ท่านบอกดิฉันได้ตอนนี้ก็ได้นะคะ
ว่าคนยิงเนี่ยน่าจะใช่เสียอ้วนคนบงการ

ซึ่งคาดว่าอีกกี่วันคะท่าน

ยังไม่ปรากฏว่าตามช่องทางที่มีการตรวจสอบ
จะไปหลบออกทางช่องทางธรรมชาตินะครับตรงนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
แล้วตามข่าวที่บอกว่ามีสัญญาณอยู่ที่สะแก้วแล้วมีสัญญาณอยู่ในต่างประเทศเนี่ยชัดไหมคะ

คือถ้าอยู่ริมริมนะครับอยู่ริมริมเขตชายแดนก็อาจจะไปปรากฏสัญญาณนอก ของเพื่อนบ้านได้นะครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ไม่สามารถบอกได้ใช่ไหมคะว่าตกลงหลบไปกัมพูชาจริงหรือเปล่า
ครับครับตอนนี้คือเรายังไม่สามารถที่บอกชัดเจนได้นะครับ
ผมรอรอหน่วยชุดสืบสวนของเรากำลังตามอยู่ครับตอนนี้กำลังตาม

ท่านเฉลิมเกียรติค่ะเรียนขอกลับมาที่หมายออกสี่หมาย
ในสี่หมายจับตามหมายได้สองคน
ก็คือสายันกับกิติศักดิ์นะคะ

แล้วคนที่ห้าที่โผล่มาว่ามอบตัว
คนที่มอบตัวทำหน้าที่อะไรคะท่าน
คนนี้คนอีกคนนึงนี่ก็ ขับรถเหมือนกัน มีรถสองคัน
นะครับ ค่ะ

รถที่ขับมาเพื่อสังหารเนี่ย
ตกลงเป็นใช้รถอะไรคะท่าน
แล้วก็รถประกบอีกคันนึงล่ะคะ

ว่าในรถตัวเองมีกี่คนคะ?

สามเนี่ยคือตามรายชื่อในหมายจับทั้งหมดไหมคะ

เดิมเนี่ยมีประวัติอยู่แล้วว่าเคยก่อเหตุ

ว่าตอนนั้นที่ก่อเหตุยิง

อายการไม่สั่งฟ้องถูกไหมคะ?

หาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องประวัติ

ถามถึงนะคะท่าน อ๋อคงเอ่อคงนี้คงไม่นะครับ
เพราะว่าเราทำตามพยานหลักฐานถ้าปรากฏชัดเจน
ท่านรองค่ะถ้านะคะถ้าเขาไปอยู่เพื่อนบ้านแล้วจริง
เตอร์โปอีกทีหนึ่งว่าเราจะดำเนินการต่อไปนะครับ
คือตอนนี้คณะทำงานครับที่มีทางท่าน
ชมบุรีทำงานกันอยู่ครับตอนนี้ครับ คือคือคือ
มันมีข่าวอาจจะอย่างไม่เป็นทางการนะคะแต่เมื่อมีข่าวมา
เหมือนเจ้าตัวเนี่ยค่อนข้างจะมั่นใจว่าไม่โดนจับหรอก
เดี๋ยวก็จะหาประเทศไปต่ออันนี้ท่านน่าจะได้ข่าวเหมือนกันถูกไหมคะ
ครับคือถ้ามีข้อมูลแล้วก็พบตัว
ก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายอยู่แล้วครับเพราะมีหมายจับอยู่แล้วครับ
ถามท่านรองคือแบบนี้ค่ะคือเขาจะมีเงินใหญ่โต
มีคนรู้จักขนาดที่ว่าจะสามารถหนีจากประเทศที่สองไปประเทศที่๓
อย่างที่ตัวเองมั่นใจแบบเหมือนกับลอยนวลได้ไหมคะท่าน?

เราก็ดำเนินการตามกฎหมายอยู่ครับ

คือไทยประสานกับประเทศเพื่อนบ้านได้ทุกประเทศไหมคะ
ในกรณีคนที่ถูกกล่าวหาก่อคดีอาญาแบบนี้ค่ะ

ในกรณีที่มีกฎหมายส่งผู้ร้ายข้ามแดนนะครับ
ตรงนี้เราก็ประสานทาง
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่จะดำเนินการตรงนี้ครับ
ค่ะท่านค่ะตกลงมูลเหตุจูงใจ

ว่าทำไมเสียอ้วนตัดสินใจ สังหารสองคนนี้

คือสองคนนี้ไม่ได้มีความสัมพันธ์ฉันชู้สาวกันนะคะ
เราให้ประเด็นน้ำหนักมากที่สุดก็เรื่องประเด็นชู้สาวครับ
แต่ว่าถูกต้องใช่ไหมคะที่ตามข่าวบอกว่า
ผู้ตายอีกหนึ่งคนเนี่ยถึงแม้ว่ากายจะเป็นชาย

แล้วก็เป็นเพื่อนกันมาแต่เล็กแต่น้อยไม่

อันนี้เป็นเรื่องของส่วนบุคคลนะครับ
ตรงนี้คงเราไม่ได้ไปพูดยังไม่ได้พูดถึงตรงนั้นนะครับ
ท่านค่ะเท่านี้ก่อนได้ค่ะ
เดี๋ยวมีความคืบหน้าอย่างไรน่าจะรบกวนท่านเฉลิมเกียรติอีกนะคะ

ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ

อาจารย์หมายสี่หมายจับได้สองคนอีกหนึ่งคนมอบตัว
รวมทั้งหมดตอนนี้นะตอนนี้ก่อนนะคือห้าถูกไหมฮะอ่า

คือว่าถ้ามันมีข่าวจริงว่าไปประเทศเพื่อนบ้านแล้ว

ยังหนีต่อได้อย่างนี้ไม่ถูกจับมาหรอก

แล้วแบบคดีอาจยกรรมแบบนี้คดีอาญา
เขาถูกกล่าวหาแบบนี้ประเทศเพื่อนบ้านนี่ยังไงอาจารย์?

ก็ยากในการที่จะนำตัวกลับมา

เมื่อสักครู่นี้ที่ฉันถามท่านรองเฉลิมเกียรติกรณีเรื่องของคดีเก่า
คือมันอาจจะทำให้คิดได้ว่าทำไมมั่นใจมีเงินหรือไง

อาจารย์ว่าไงคดีนี้อาจารย์เคยได้ยินคดีเก่าเขาใช่ไหม?

เขาก็ไปยิงคนตายเหมือนกัน
เห็นตามข่าวนะจริงเท็จอะไรไม่รู้เขาบอกยิงไปตั้ง สามสี่ นัด

ก็เลยมีการสรุปสำนวนว่าป้องกันตัว
แล้วพอไปถึงอายการก็ ออกคำสั่งไม่ฟ้อง
ตามข่าวนะจริงเท็จไงเราไม่รู้
ซึ่งโดยทั่วไปแล้วคดีเนี่ยถ้ามีการฆ่าคนตายเนี่ย
ไม่ว่าจะนัดเดียวกี่นัดเนี่ยต้องอายการก็สั่งฟ้องอยู่แล้ว
ผมเคยทำคดีเนี่ยที่แปดริ้วเนี่ยนะขนาดขโมยเข้าบ้านคุณลุงนะชาวนานะ

อายการยังสั่งฟ้องเลยที่แปดริ้ว
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีการ เจ้าของบ้านยิงขโมย
ครับยังยังสั่งฟ้องเลยยังสั่งฟ้องเลย
แล้วก็เสร็จแล้วก็ติดคุกด้วยแล้วสารรอลงอาญา
ที่ศาลจังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ยผมเป็นคนแปดริ้วแล้วทำคดี
เดี๋ยวนะอันนี้ถ้าถามเร็วคือเอา

เป็นการป้องกันเกินสมควรแก่เหตุ
คำถามคือว่าที่อาจารย์ตั้งข้อสังเกตแบบนี้
อาจารย์อาจจะรู้ด้วยซ้ำไปเนี่ยนะคะคดีเก่าเขาเนี่ย
คืออาจารย์จะตั้งข้อสังเกตว่าอะไร?
คือตั้งข้อสังเกตว่าเขาอาจจะเป็นคนที่กว้างขวาง
รู้จักข้าราชการรู้จักพนักงานสอบสวน

ที่สามารถจะทำให้คดีมันไปไม่ถึงศาล

หมายถึงว่าอาจารย์รู้มากกว่านี้แต่บอกดิฉันแค่นี้ใช่ไหม

อาจารย์ข้อหาถ้ารักษณะข้อหาแบบนี้เนี่ยนะคะ
ข้อหาที่แรงที่สุดคือข้อหาอะไร?

มีเวลาเพียงพอแล้วก็ตกลงใจแล้วก็

ต้องทำงานเป็นทีมเพื่อให้ประสบความสำเร็จ

ทั้งกลุ่มนี้คือถ้าเอาตามที่ท่านเฉลิมเกียรติบอก
เป็นสี่หมายกับอีกหนึ่งมอบตัวถ้าท่านนับแบบนี้เนี่ยนะ
ซึ่งเราไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วจบกี่คนเนี่ยนะคะ
กลุ่มนี้เนี่ยไม่เกี่ยงกับว่าใครทำหน้าที่อะไร
แต่ถ้าโดนจะโดนข้อหานักทั้งหมดถูกไหมอาจาร

ไม่ว่าจะยิงไม่ยิงอะไรไปด้วยกัน
คือเป็นคนขับรถเป็นคนที่ขับรถพาไปก็โดนข้อหานี้

แค่ขับรถพาไปกับคนที่เป็นคนลั่นไกล

เท่ากัน เท่ากัน นะครับ

เพื่อความตายของผู้ตายทั้งสองคนในคดีนี้

คนที่ตำรวจไปจับได้
กับคนที่ไปมอบตัวให้ตำรวจเอง

ก็โดนข้อหาฆ่าคนตายโดยไตรตรองไว้ก่อนเหมือนกัน

แต่คราวนี้ต้องดูว่าเหตุบรรเทาโทษเนี่ย
มันจำเป็นต้องอาศัยคำรับสารภาพของเขาไหม
เช่นพยานหลักฐานตำรวจเขามีเพียงพอแล้ว
คุณไม่ได้ช่วยเหลืออำนวยความสะดวก
พาไปค้นปืนไปจับคนร้ายหรืออะไรต่างเนี่ย
เพราะฉะนั้นก็ไม่จำเป็นต้องอาศัยคำรับสารภาพของคุณ
ถ้าเป็นกรณีอย่างนี้ก็ไม่มีเหตุอันควรปรานี

แต่ถ้าตอนนี้จับอะไรใครไม่ได้คนร้ายใครก็ไม่รู้

ให้รายละเอียดหมดพาไปงมปืนไปอะไรต่ออะไรต่างหมด

อย่างนี้เป็นประโยชน์คำให้การของคุณมีประโยชน์

โทษได้จากประหารก็จะเหลือตลอดชีวิต

ไม่จำเป็นต้องอาศัยคำรับสารภาพของผู้ต้องหาหรือจำเลย

เวลาดำเนินคดีเนี่ยนะคะสมมุตินะสมมุติถ้าเป็นตามข่าวเสียอ้วนหนีไปแล้ว
แต่ถ้าสมมุติทั้งหมดยังจับได้อยู่ในเมืองไทยที่เหลือนะ

ไม่ต้องไป รอ จับ ใครได้ก็ส่งฟ้องไปแค่นั้นเอง ก็ดำเนินคดีไป อ่า

อาจารย์เอาจริงแล้วโดยประสบการณ์ของอาจารย์
ถ้าเป็นลักษณะคดีอาชญากรรมแบบนี้แล้วหนีไปประเทศเพื่อนบ้านเนี่ย

จริงเลย ยากเลยเหรอ? เลยยาก

เช่นมีท่านพลเอกประวิทย์อย่างนี้ช่วยอย่างนี้อะไรอย่างนี้

มีส่วนในการรับโทษหนักหรือเบาไหม?

มันเคยมีคำภาษาดีกาว่า
คดีพวกฆ่าคนตายโดยไตรตรองไว้ก่อนไม่จำเป็น

แค้นไม่แค้นผิดตัวผิดตัวไปโดนหัวหรืออะไรก็ไม่สำคัญ
ดูจากพฤติการว่ามีการร่วมกันวางแผนมาไหม
ตกลงโปรงใจคิดทบทวนแล้วตกลงฆ่าเขาไหม
แค่นี้พอแล้วยิงผิดตัวอะไรก็แล้วแต่คุณวางแผนกันมา
สุดท้ายอาจารย์เวลาจะหมดแล้วอาจารย์ว่าคดีนี้ไม่มีอะไรซับซ้อน

ถึงแม้จะมีประวัติเรื่องของการไม่สั่งฟ้องเสียอ้วนที่ผ่านมา
ก็ไม่น่าจะมีผลอะไรกับคดีที่รุนแรงขนาดนะตอนนี้
ก็ไม่แน่ถ้าเกิดเราไปเจอเจ้าหน้าที่ที่เขาแบบ
รับเงินรับทองสมมุตินะอันนี้อาจจะมีปัญหา
ถ้าเงินเขาเยอะจริงนะก็น่าเป็นห่วงอยู่
แต่คดีนี้มันถูกสนใจมากกว่าคดีที่แล้วนะ

หลายคดีก็เงียบไปเสือดำอะไรไปถึงไหนนะนะ
อาจารย์ค่ะขออภัยวันนี้เวลาน้อยแต่เราได้ข้อมูลเยอะ

ยังมีอีกหลายข้อมูลทีเดียวของข่าวนี้
และยังมีอีกหลายคดีที่เราต้องรู้วันนี้สวัสดีค่ะ